คุณชุวิตโพสต์คลิปก่อนเลยเป็นคลิปที่เหมือนเป็นแบบว่า
ทนายตั้มกับผู้หญิงคนนึงอยู่ที่สนามบินแล้วก็มีคนยืนเรียงแถวยกมือแบบสวัสดีต้อนรับอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็มีตำรวจสองนายอยู่ในชุดเครื่องแบบด้วย
กระเป๋าให้แบบผู้หญิงอะไปแบบเหมือนเหมือนดำเนินการให้ที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย
คุณชุวิตก็บอกว่าทนายผู้ยิ่งใหญ่เป็นเด็กในคาถาของเทพจอจาน
แล้ววันนี้คุณชุวิตก็เลยนี่ เข็นกระเป๋าเดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ๋อเข็นกระเป๋า
บอกว่าโอ๊ยผมแก่แล้วเนี่ยไม่รู้จะมีตำรวจคนไหนมี service mind ใจดีมาช่วยผมเข็นกระเป๋าไหมเนาะ
เพราะว่าจากเคสนี้คือหลังจากคุณชูวิทย์โพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยเห็นไหมคะมีคนมายืนรอต้อนรับ
มีตำรวจไปยกกระเป๋าเข็นกระเป๋าให้เห็นไหม
คุณชุวิตบอกว่าทนายตอผู้ยิ่งใหญ่นี่ถึงขั้นตำรวจมารับใช้เลยเหรอ
ทนายตั้มมาคอมเมนต์เสียกลับในคอมเมนต์บอกว่า
แม้ไปดูดคลิปลูกความผมมาพี่คงจะมีความสุขมากเนอะ
แล้วก็บอกว่าพอดีจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เดินอยู่ที่สนามบิน

คือแบบมีใจบริการที่ดีอะไรอย่างนี้

เป็นคลิปเสียงคุณชูวิทย์ฝากลูกชายคือเติมตระกูลให้ไปเป็นทหาร
คุณชุวิตก็เสียกลับต่อว่าแม้นึกว่าจะเอาอะไรมาสู้
คลิปนี้คลิปเก่าแล้วนะสื่อเขาเล่นกันไปนานแล้ว

แล้วก็เมื่อวานเนี่ยคุณชุวิตก็ประกาศไว้บอกว่า

ตอนแรกก็คิดเอ๊ะเทพจอจานเขาหมายถึงใคร
แล้วก็บอกเอานี่ไงเทพจอสนิทกันถึงขั้นตำรวจ
ยังไม่กล้าเกรงบารมีแล้วก็พูดทำนองว่า
บิ๊กตำรวจใหญ่กับทนายหิวแสงคิดดูแล้วกันว่า
ใครใช้ประโยชน์จากใครอะไรอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์นะคะ
อันนี้คือล่าสุดเมื่อวานนี้ ใช่เทพจอจานกับทนายตั้ม
ส่วนวันนี้ พูดบิ๊กโจ๊กพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บิ๊กโจ๊กต้องออกมาพูดเลยนี่
ออกมาพูดบอกว่าเฮ้ยผมสนิททั้งคุณชูวิทย์
นิททั้งทนายตั้ม และสนิทกับทนายคนอื่นอีกหลายคน
เขาทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ซึ่งจริงอย่างในโพสต์คุณชูวิทย์เขาก็พูดทำนองให้คิดว่า
ตกลงใครใช้ประโยชน์จากใครยังไงกันแน่
ขอสะกิดเตือนบิ๊กโจ๊กตำรวจด้วยกันกลิ่นมันไว
ทิมได้เป็นทิมก็รู้อยู่ว่ามีคนจองกระถิ่นยาวอะไรแบบนี้
เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเพราะเด็กวานซืนน้ำพึ่งหยดเดียว
อันนี้คือเหมือนเขียนเตือนบิ๊กโจ๊กทีนี้เมื่อวานคุณชูวิทย์บอกแล้วว่า
เดี๋ยววันนี้จะมายื่นหนังสือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

แล้วก็แสดงเชิงสัญลักษณ์บอก
ผมแก่แล้วมีใครตำรวจคนไหนจำหน้าผมได้
และจะมาช่วยผมเข็นกระเป๋าไหมเนาะ

อยากจะให้มีการตรวจสอบ
ตำรวจท่องเที่ยวทั้งสองนายในคลิป

อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า อืม

ถ้าอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่

สาม ถ้าไม่ได้อยู่ในระหว่างเวลาปฏิบัติหน้าที่

หรือได้รับคำสั่งจากใครมาหรือเปล่า
และสี่ทุกครั้งที่ทนายตั้ม

ตรวจสอบสัมภาระตรงจุดที่ต้องสำแดงของไหม

นาฬิกาเอ่ยกระเป๋าเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ย

เพราะเห็นว่าแฟชั่นทนายตั้มนี่

มีนาฬิกาปาเต้ฟิลิปราคาหกล้านบาทบ้างล่ะ

ที่คุณชุวิตอยากให้ตรวจสอบทนายตั้ม

เป็นตัวแทนมารับหนังสือจากคุณชูวิทย์นะคะ

เรื่องนี้พบตรรับรู้ตั้งแต่คลิปแรก

ซึ่งพบตรก็สั่งการด่วนลงมาเลย

ไล่ตรวจสอบมาให้ละเอียดที่สุด

แล้วก็รายงานผลให้พบตรทราบโดยเร็ว
เรื่องนี้คือนำไปถึงพบตรแล้ว ถึงแล้วค่ะ

เราไปฟังเสียงคุณชูวิทย์สักนิดนึงไหมฮะ นี่ไม่มีไงผมมันไม่ใช่ วี ไอ พี อะนี่ถ้าผมเป็น วี ไอ พี อะ ตำรวจเราเนี่ยต้องรับใช้ประชาชนคนทั่วไป จะไปนั่งยกให้ ทนาย

เป็นคนแก่คนพิการก็ไม่ว่า
แต่คนที่มันเป็นทนายเด็กๆ
และมันสนิท กับใคร ดูหน่อยนะ ดูหน่อย
เดี๋ยวผมก็จะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อยๆ

เดี๋ยวผมจะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อย
ก็เกี่ยวกับทนายตั้มเนี่ยเหรอ
พูดแบบนั้น ใช่ใช่ เหมือนมันเงียบไปแป๊บนึงแล้วเนาะ
หายไปนานแต่ไม่หายไปเลยนะคะ

โจ๊กก็เลยออกมาเหมือนกับขอชี้แจงหน่อย
เพราะว่ามีการถูกพาดพิงใช่ไหมคะ

สำหรับเคสที่คุณชูวิทย์โพสต์ว่าเนี่ย
คุณทนายตั้มเป็นเด็กคาถาของเทพจอจาน

โจ๊กบอกว่าเขาก็รู้จักกับทนายตั้ม

กับทนายคนอื่นผมก็สนิทเหมือนกัน
คือไอ้ภาพที่ออกมาที่ว่ามีการเอาเค้กวันเกิดไปให้เนี่ยนะ

แล้วก็ไม่ได้บอกใครเพียงแต่ว่าทนายตั้มเขารู้

เพราะเห็นว่าก็สนิทกันมานานตั้งแต่สมัยตอนนู้น

แล้วทนายตั้มเนี่ยเอาข้อมูลมาให้นะคะ

ตำรวจต้องรู้จักกับคนมากหน้าหลายตา
เพราะตำรวจต้องรู้จักคนเพื่อข้อมูล

มันมีกระบวนการเรื่องของคำว่ายุติธรรมอยู่

แต่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่ตำรวจต้องรู้จักหลากหลาย
เพื่อจะได้ดูข้อมูลต่างนานา

ในเรื่องที่ถูกกล่าวหาหรือว่าพาดพิง

เท่านั้นเองจะโจรจะคนดี

อีกอย่างคือทนายตั้มก็ไม่ได้มีอิทธิพลมากมาย

จะต้องสั่งลูกน้องให้ไปรับใช้ดูแล

สนมกันอย่างเงี้เหรอ เขาบอกว่าสนิทสนมกัน
ใช่ค่ะ คุณชูวิทย์ปล่อย อันนี้คือคุณชูวิทย์ปล่อย

เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับเขาอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นผู้บังคับเอ่อ
ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจสองนายนั้น